เอามาตามกันต่อเนื่องสำหรับดราม่าร้อนเลยนะคะ
พระเอกหน้าหล่อไม้พัทรเดชนะคะ
คือไปเป็นแขกรับเชิญให้ชีปุ๊กนะฮะ

อีพีแรกเทปแรกปังเลย
ปังเลยเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
คือเล่าชีวิตตั้งแต่ก่อนจะมีชื่อเสียง

ก่อนจะมาเป็นพระเอกหล่อ แบบนี้ ใช่ไหมคะ ในวันที่เครียด
พีคคือจุดดิ่งในชีวิตที่เจ้าตัวเนี่ย
ห้ามน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่คุณผู้ชม

เล่าไปเล่ามาไหมก็ร้องไห้ในเรื่องอดีต
เขาบอกว่าช่วงนั้นครอบครัวลำบากมากเลย

แต่ชื่อเสียงมันยังไม่มาสักที
จากคนที่เคยมองโลกในแง่บวกค่ะ
ถึงขั้นที่ไม่ไหวแล้วโลกใบนี้เคยคิดสั้น
อยากจะหายไปจากโลกใบนี้คุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเราเจอไม้พัทรเดช
ถามหน่อยไหมตอนนั้นมันยังไงกันแน่
บอกว่าหลังจากที่เปิดใจเรื่องราวชีวิต

คือเล่าให้คุณผู้ชมฟังรู้สึกโล่งใจ

อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครที่กำลังท้ออยู่ก็ได้
ส่วนประเด็นที่หลายคนพูดถึง
เกี่ยวกับชีวิตก่อนเข้าวงการบันเทิงของไม้
รวมไปถึงการตัดสินใจเล่าแบบไม่มีกั๊ก

อาจจะเป็นยังไงไปฟังไม้ภัทรเดชกันเลยค่ะ ผมไม่ค่อยชอบคุยผมไม่ค่อยชอบพูดเรื่องส่วนตัวแต่ว่าของปุ๊กลุกเนี่ยคือเรา
ก็สนิทกัน นะครับเรารู้จักกันมานานแล้วเราก็รู้สึกไว้วางใจในการทำงานของเขารู้สึกดีใจที่เทปออกมาแล้ว feedback ดีว่าคนที่เขาดูเนี่ยเขาได้แง่คิดได้อะไรจากสิ่งที่
เราต้องการจะให้เขาเราพูดถึงจุดวีคของเราในชีวิตที่ที่เราเคยเป็นแล้วเราผ่านมันมาได้ยังไงด้วยวิธีการจัดการในแบบฉบับเราซึ่งมันอาจจะตรงกับหลายๆคนที่กำลังอยู่ในภาวะนี้แล้วก็กำลังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับชีวิตดีวะ
นี่แหละวิธีของไม้ลองดู
ก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะไม่ได้ดูทั้งคลิป
แล้วเกิดการตีความที่เข้าใจผิดอะไรบ้างเล็กน้อย นะครับ
แต่อยากให้ไปดูทั้งเทปว่าผมกำลังสื่อสารอะไรในเทปนี้ครับ
แต่อันนี้ก็จริงนะอย่างที่ไม้บอกว่าเจตนาจริงของไม้เนี่ยอยากจะเล่าเรื่องราวว่า
กว่าเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้มาได้เนี่ย
มองดูเอาไว้แล้วกันว่ามันผ่านมาได้นะคุณนะ
แล้วก็ในเรื่องที่เป็นประเด็นอีเวนต์ก่อนหน้านี้

เกี่ยวกับประเด็นที่มันมีข่าวล่ำข่าวลืออะไรมา

เมาส์ไปว่ากระเทยเสียความรู้สึกนะ
ดดำก็บอกว่าเข้าใจน้องไม้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้อง
หลังจากที่น้องเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีในชีวิตมานั่นเองค่ะ
เอาเป็นว่าฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะคะ
ใช่นะคะเรียกว่าความหล่อสยบทุกอย่างจริงนะคะ
หล่อแล้วก็ดูเพลินแล้วก็น้องไม้ในงานดีแล้วก็เป็นคนตั้งใจทำงานมากนะคะลูกเชียร์นะคะ